คุณผู้ชมคะหลังจากอาศัยอำนาจตามมาตรา
มีคำสั่งให้ปลดผู้ว่าการและบอร์ดการรถไฟแห่งประเทศไทย
โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมาชี้แจงแล้วว่า
สาเหตุก็คือเป็นเพราะว่ามีเรื่องร้องเรียนเข้าไปยังนายกรัฐมนตรีหลายเรื่องนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของความไม่โปร่งใสในการจัดซื้อจัดจ้างและการประมูลโครงการหลายโครงการ
ทีนี้เราจะมาดูกันหน่อยนะคะว่าในช่วงระหว่างที่
นายวุฒิชาติกรยานมิตรดำรงตำแหน่งผู้ว่าการรฟท.
มีโครงการอะไรบ้างที่ได้มีการริเริ่ม
และมีโครงการอะไรบ้างที่อยู่ในช่วงการดำเนินการนะคะ ติดตามจากรายงานค่ะ รถไฟชานเมืองสายสีแดงช่วงบางซื่อรังสิต ปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้าง คาดว่าจะเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนแรกเป็นการก่อสร้าง
สถานีกลางบางซื่อและโรงซ่อมบำรุงกิจการร่วมค้า กลุ่ม เอส ยู Joint Venture เป็นผู้รับจ้างก่อสร้าง ปัจจุบันการก่อสร้างล่าช้ากว่าแผนร้อยละ สี่สิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง ก่อนหน้านี้มีการชี้แจงว่า
สาเหตุที่ก่อสร้างล่าช้าเพราะติดปัญหาเวรคืนที่ดิน
ส่วนที่สองงานก่อสร้างทางรถไฟและสถานี
ส่วนที่ สาม จัดหาและติดตั้งระบบไฟฟ้า เครื่องกล และตัวตู้รถไฟฟ้า
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.
ลงทุนและก่อสร้างรถไฟทางคู่สองเส้นทาง คือช่วงชุมทางจิระขอนแก่น
ระยะทาง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตร วงเงินโครงการ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ล้านบาท

คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกุมภาพันธ์
อีกเส้นทางที่ลงมือก่อสร้างไปแล้ว
คือโครงการรถไฟทางคู่ช่วงฉะเชิงเซาคลอง สิบเก้า แก่งคอย ระยะทาง หนึ่งร้อยหก กิโลเมตร
มูลค่าโครงการ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท
โครงการนี้แบ่งการก่อสร้างเป็นสองสัญญา
คือช่วงฉะเชิงเซาคลองสิบเก้าวิหารแดงและช่วงบุใหญ่แก่งคอย
พร้อมทางคู่เลี่ยงเมืองระยะทาง เก้าสิบเจ็ด กิโลเมตร
การก่อสร้างเร็วกว่าแผน โดยมีกำหนดก่อสร้างเสร็จทั้งหมดในเดือนกุมภาพันธ์ สองพัน
สัญญาที่สอง งานก่อสร้างทางรถไฟทางคู่ช่วงวิหารแดงบุใหญ่
ระยะทางรวม เก้า กิโลเมตร รวมอุโมงค์ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร
ก่อสร้างเส้นทางช่วงนี้ช้ากว่าแผน
เนื่องจากผู้รับจ้างได้รับอนุมัติการใช้วัตถุระเบิดทำอุโมงรถไฟล่าช้ากว่ากำหนด
ส่วนรถไฟทางคู่อีก ห้า เส้นทาง รวมมูลค่ากว่า เก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท
ที่อยู่ระหว่างการประกวดราคาในยุคของนายวุฒิชาติกรยานมิตร
ประกอบไปด้วย ช่วงลพบุรีปากน้ำโพ มาบกระเบาชุมทางถนนจิระ
นครปฐมหัวหิน ประจวบคีรีขันธ์ชุมพร และช่วงหัวหินประจวบคีรีขันธ์